ทางอย่าวางใจคนนี่เข้ากับข่าวนี้เลย
ใช่ค่ะ เพราะไว้ใจครับจึงเกิดเป็นเรื่องราวสุดช้ำใจ
เมื่อเจ้าของร้านชุดวิวานะคุณนะคือไปดูหมอลำไปดูคอนเสิร์ต
และทีนี้กำลังกลับบ้านก็มีชายคนหนึ่งคุณลุงคนหนึ่งแต่งตัว
แล้วบอกว่าเป็นทหารก็เลยเชื่อใจเชื่อใจจะขอติดรถ
เข้ากรุงเทพด้วย น้ำใจคนไทยอะพอบอกแบบนี้ก็เลยให้ติดรถมาด้วย
เขาก็พามาแต่พอมาถึงที่พักปรากฏว่าลุงคนนี้บอกโอ๊ย
ลุงขอดื่มเบียร์สักแก้วหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวลุงขอพักตรงนี้หน่อย
ไม่ไหวเจ้าของร้านก็เลยอนุญาตให้พัก
สุดท้ายคุณป้นทรัพย์สินไปเป็นแสน ยืนฉี่เย้ยกลางร้านด้วยคุณ ใช่ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นโดยเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์นพาร์ทสาม
เอามาลงไว้ระบุข้อความผู้เสียหายบอกว่าขอร้องทุกคนนะครับ
ผมโดนมอมยาลักทรัพย์เสียหายมากๆคนร้ายเป็นชายแก่อายุประมาณห้าสิบปีเนี่ย
ขอติดรถมาแกล้งเมาหลับแกล้งไม่รู้เรื่องพอเผลอเท่านั้นแหละ

เล่าให้ฟังบอกว่าคืนวันที่ ยี่สิบสาม ต่อเนื่อง

ไปกับเพื่อนไปดูคอนเสิร์ตหมอลำ

และทีนี้พอเล่นเสร็จคอนเสิร์ตเสร็จก็จะกลับบ้าน
กำลังเดินมาที่รถปรากฏว่าเจอตะลุงคนนี้

ลุงคนนี้มากับน้องวัยรุ่นอีกคนนึง
ส่วนตัวคุณพงศ์ผู้เสียหายก็มากับเพื่อนอีกคนหนึ่ง
กลายเป็นว่าก็อนุญาตให้ติดรถกลับมาด้วย
ด้วยความมีน้ำใจแหละและความไว้วางใจ

ส่วนเพื่อนคุณพงศ์ลงใกล้ร้านคุณพงศ์นี่แหละ

ตอนคุยก็น่าเชื่อถืออ้างว่าเป็นทหาร

แล้วก็ขอแวะซื้อเบียร์
แล้วก็ขอพักอาศัยอยู่ที่บ้านของคุณพงศ์ก่อน

ปรากฏว่าตะลุงคนนี้ชวนดื่มเบียร์

คุณพงศ์ดื่มไปได้อึกหนึ่ง

จนกระทั่งตื่นมาอีกทีหกโมงเย็นนะคุณ

ค้นหาทรัพย์สินที่ร้านชั้นล่าง
ตาลุงคนนี้นะขอดูคลิปที่หนึ่งใหม่หน่อยฮะ

เห็นว่าผู้ชายคนนี้ไม่หลับไม่นอนนะค้นหาทรัพย์สิน
คลิปที่สองเดินขึ้นไปที่ห้องนอนชั้นสอง

ขโมยแหวนไข่มุกไปขโมยพระเลี่ยมทองมือถือแม็กบุ๊กไป
นี่ขโมยไปแล้วคลิปที่สามจะเห็นว่าขโมยเครื่องสำอางในกระเป๋าเดินทางใบเล็ก
ฉี่กลางร้านเย้ยวงจรปิดเลย

ฉี่รถโซฟา รถโต๊ะกลางรถแจกันรถพรมกลางร้าน
เสียงในกล้องวงจรปิดได้ยินชัดมากอะ

พอมาเห็นกล้องวงจรปิดกรณีแบบนี้
แล้วมาฉี่แบบนี้นะฮะฟังเสียงคุณพงษ์ฮะ
แล้วจังหวะที่ขี่ครับ

แล้วก็ยืนฉี่ตรงตรงหน้าร้านเลยอะครับ
คืออันนี้คือผมก็เพิ่งมาเจอนะครับตกใจมาก
ซึ่งตรงตรงหน้าที่เขาฉี่ด้านหลังมัน

เขาฉี่นะฉี่ฉี่ใส่อะไรฮะ
เขาฉี่ใส่พรมใส่โซฟาผมเลยครับ
นี่แหละคุณผู้ชมฮะโอ้โหตอนปัสสาวะนะ
นี่คุณพงศ์ก็แคปจากกล้องวงจรปิดนี้
เห็นหน้าชัดเจนเลย โอ้โหแต่ต้องเบอร์ข้างล่างไว้หน่อย นะฮะ ค่ะ เออ
หลังจากนั้นที่เขาก่อพฤติกรรมทั้งขโมยทรัพย์สิน
แล้วก็ยืนฉี่แบบนี้เขาออกจากร้านไปคุณ

คนร้ายเดินออกจากร้านไปหน้าปากซอย
ขึ้นแท็กซี่หลบหนีไปพร้อมข้าวของต่างนานานะครับ
เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นแปดโมงครึ่งของวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคม

ตำรวจกำลังสืบหาตัวคนร้ายเพราะใบหน้าชัดเจนเลย
เรื่องต้นทราบว่าคนร้ายพอไปถึงหน้าปากซอย
ขึ้นแท็กซี่ไปไปลงย่านจุฬา
ส่วนแก้วเบียร์ที่คุณพงศ์ดื่มไปแค่อึกเดียวนะคุณ

คุณพงศ์เตือนว่าอย่าไว้ใจใครง่าย

พออ้างตกรถแบบนี้ขอติดรถเรามา